การลงเล่นน้ำหน่อยโดยเฉพาะเด็กก็เตือนกันอยู่ตลอด

อย่างที่เราเห็นภาพตอนเล่าข่าวอยู่บ่อยนะคะ
น้ำท่วมก็เด็กสนุกไปเล่นน้ำ
คือหลายที่อะนะหลายพื้นที่นะครับ
นี่ฮะนี่เป็นสภาพของบ่อน้ำท้ายหมู่บ้านที่สมุทรสาคร
น้องเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสองปีลงไปเล่นน้ำกับเพื่อนนะฮะ

ก็จมหายไปต่อหน้าต่อตาผู้ใหญ่อีก
กว่าจะดำแล้วก็งมลงไปเจอแล้วก็นำขึ้นมาได้ก็เสียชีวิตแล้วนะครับ

ก็มันไม่เท่าไหร่นะพี่แต่มันไม่เจออะ พี่มด อืมเห็นแล้ว ร้องไห้ มีฟองด้วย ร้องไห้กับมันเลยอะ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วพี่ถ้าเกิดอย่างเงี้ย ปล่อยแกแล้วพี่นะ
นี่ตอนที่ทางกู้ภัยนำน้องขึ้นมาได้นะครับ

เด็กชายกฎชกรอายุสิบสองปีนะฮะ
คือตอนนั้นก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนะฮะ
หวังว่าจะมีปฏิหารนะครับแต่ว่าไม่ทันจริงครับท่านผู้ชมครับ
บ่อน้ำตรงนี้เนี่ย ลึก เก้าเมตรห้าสิบเซนติเมตรนะฮะ

อยู่ที่ด้านหลังชุมชนหมู่สิบตำบลอ้อมน้อย
อำเภอกระทุ่มแบนสมุทรสาคร
คือเพื่อนบ้าน แถวนี้บอกว่าก่อนหน้านี้
น้องกฎชกรเนี่ยเขาไปกับเพื่อนอีกคนนึงลงไปเล่นน้ำในบ่อ
สักพักหนึ่งเพื่อนของน้องเนี่ยขึ้นมานะน้องยังเล่นต่อ
ไม่ถึงสิบนาทีน้องตะโกนขอความช่วยเหลือจากเพื่อนที่ไปด้วยกัน
เพื่อนก็เห็นท่าไม่ดีรีบวิ่งมาบอกผู้ใหญ่
บอกคุณพ่อคุณแม่ของน้องกฎชกรด้วย
แต่มาถึงเนี่ยแม่บอกว่ามาถึงเห็นนะเห็นลูกเนี่ยลักษณะนอนหงายอยู่
แบบหงายอยู่ในน้ำแล้วก็ค่อยจมค่อยจมลงไป
พยายามจะลงไปช่วยลงไปถึงเนี่ยไม่ทันฮะ
สุดท้ายใช้เวลาสิบนาทีกว่านะฮะ
คาดว่าระหว่างที่น้องเล่นน้ำเนี่ยอาจจะเป็นตะคริวนะฮะ
ประคองตัวไม่ไหวจมลงไปนะครับ